คนหนึ่งอย่างที่บอกไปโควิดเป็นเหตุสังเกตได้
ไม่มีอะไรทำจนมานั่งรู้ใจตัวเอง
หนุ่มมิคทองระยะบอกเลยว่า
ผมรู้แล้วครับว่าตอนนี้ผมชอบอะไร

คืออย่างนี้คุณผู้ชมขาขอยกให้เลย
ขึ้นธรรมเนียบพระเอกสายแดนอีกคนนึง

พระเอกดาวติ๊กต๊อกบันทึกชื่อไว้เลย

นี่ดูลีลาเขาซะก่อนคุณขาไม่เบาเหมือนกันนะจ๊ะเนี่ย
เล่าให้บันเทิงไทยรัฐฟังบอกว่าด้วยสถานการณ์โควิดแหละพี่
ทำให้ผมเนี่ยค้นพบตัวตนค่ะ
คือช่วงที่มันว่างหากิจกรรมทำก็ลองไปลองมา
เฮ้ยเราก็ได้นี่ว่ะเราก็สายแดนคนนึงนี่นะ
พอเล่นบ่อยเข้าติดใจคุณผู้ชม
แดนเดี่ยวแดนคู่หรือว่าแดนเป็นหมู่คณะ
เปล่านะเต้นไปเต้นมาแอบเนียนขายของด้วย

มันก็สนุกอะครับคือคือเราแบบเราเฮฮาเราก็เราไม่ไม่ได้แบบฟิกว่าต้องแบบไปไปไปไปอย่างนี้นะ

หลังก็เริ่มชินแล้วมันก็มันก็พิ้วขึ้นเรื่อยๆ
ใช่เขาก็เริ่มแบบมีคนแบบไม่ธรรมดานะ
สนุกครับได้คนชอบมาก
เราก็แซวกันว่ามีงานจ้างได้นะครับจ้างได้นะครับอะไรเงี้ย
จ้างได้นะครับ ขายของตัวเองด้วยนะอย่างดีนะคุณผู้ชมบอกเลยว่าถ้าใครได้ลองเล่น TikTok นะติดใจทุกคน